ที่บอกสองแสนแขนไม่ได้จับ

ชิวผู้สื่อข่าวของเรา ไปคุยกับน้องทรายไปคุยกับลุงหวิน หลังจากที่เขาฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่หลายวัน ต่างฝ่ายก็ต่างบอกว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไง คือลุงหวินเนี่ยเคยออกมาให้ข่าวเพื่อขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนก่อน บอกว่าเนี่ยเด็กสาวในหมู่บ้านเนี่ยนะชื่อน้องทรายวัยสิบเก้าปีอะ มาขอเงินนะบอกจะไปกินหมูกระทะก็ให้ไปแต่มีข้อ
แลกเปลี่ยนอะไรกัน ว่าจะต้องมาเจอแต่ไม่มาเจอก็พยายามจะให้ไปเรื่อยให้ไปเรื่อยเพื่อให้ทรายเนี่ยมาหาให้ได้ ผ่านไปปีกว่า
ให้เงินทรายไปสองแสน ไม่เคยได้เจออะไรทรายเลย ค่ะ
นี่ฮะซายก็บอกโอ้มันไม่ใช่นะ ก็ลุงวินนั่นแหละ
ตื้อไม่เลิกซายไม่รู้จะทำยังไง
คนแก่อะไรเหี่ยวเห่าอะไรพวกนี้นะฮะ
สุดท้ายเมื่อวานคุณภูริพัฒน์พาน้องซายไปบ้านลุงวิน

เพื่อจะให้คุยกันว่าเออตกลงจะเอายังไงจะจบกันแบบไหนยังไง
เขาก็คุยกันตกลงกันมีเสียงเมียลุงวินตะโกนออกมาด้วย

พอดีบ้านลุงวินไปว่าไปว่าป้าแกก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
เมียแกก็เลยถือมีดมายืนฟังว่าจะคุยอะไรกัน
ได้แต่ตะโกนไปตะโกนมาลุงวินเลยบอก

ส่วนเงินทองอะที่ว่าโอนอะไรให้ไปอะสองแสนอะ
ซึ่งซายบอกความจริงไม่ถึงสองแสนหรอกแค่แสนกว่า

นี่นะฮะก็จบตรงนี้นะ
แต่ซายบอกว่ายังไม่ทันไม่ทันไรเลยนะฮะอันนี้ช่วงเย็นเย็นค่ำ

มีใครช่วยเป็นสื่อกลางให้ได้บ้าง
คุณชิวภูริพัฒน์บุญนินวันนี้เลยพาทรายเข้ากรุงเทพ

ผมก็พยายามต่อสายหาลุงวินด้วยเสียดายลุงวินแกไม่รับสาย
คือวันนี้เนี่ยนี่ฮะ
เพราะซายบอกว่าลุงวินเขาจะฟ้องซาย

ซายเขาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งห่างกันสี่ห้ากิโลนะฮะ เมื่อพฤษภาคมปีหกสี่
ตูนบอกว่าอยู่ดีลุงวินเนี่ยมาบอกตูนบอกช่วยหา เพื่อนให้หน่อย
เป็นเด็กผู้หญิงขอเฟสขอเบอร์อะไรพวกนี้ให้หน่อย
เหงา แกอยาก มีเพื่อน แล้ว ถ้าหาให้ ได้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ เงินไปกินหมูกระทะ ถ้าเราจะได้ เงินไปกินหมูกระทะแก ว่าแกจะให้ ตังค์ในนิยาม ความหมายแกคือให้หาแบบไห
ตูนก็เลยไปถามซายว่าได้ไหมซายก็บอกก็ได้ก็ให้เฟซอะไรไป
แล้วลุงวินก็ให้เงินมาพันหนึ่ง เขาก็ไปกินหมูกระทะกัน ที่อยากได้ตังค์
แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดเพิ่มเนี่ยต่อเนื่องมาก็คือตูนเนี่ยไปซ้ำดอกสอง
คือไปบอกลุงวินว่าซายเนี่ยติดหนี้ตูนอยู่พันสาม
ลุงวินก็เลยบอกอ้าวเดี๋ยวใช้หนี้แทนทรายให้แต่ความจริงแล้วตูนเนี่ย
เอาเงินไปผ่อนรถจักรยานยนต์ของตูนนะฮะ
ทีนี้ลุงวินก็ทีนี้ก็เทียวหาทรายอย่างเดียวเลยเพื่อจะทวงคืนทวงคืน
ซายก็บอกเอ๊ะอะไรไม่เกี่ยวแล้วก็คุยกันไปคุยกันมานะ
กลายเป็นว่าลุงวินจะเจอทรายให้ได้
พออยากเจอทรายก็จะใช้วิธีคือเดี๋ยวโอนเงินให้
พันมั่งสี่พันมั่งพันมั่งสองพันมั่ง

ถึงธันวาคมต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งผมก็ลองนั่งคำนวณเงินกับซายนะ

คิดว่าลุงวินเนี่ยให้เงินทรายตกเดือนละแปดพัน
ตั้งแต่พฤษภาคมปีหกสี่มาถึงเนี่ยฮะธันวาคมปีนี้เนี่ย สิบกว่าเดือนเนี่ย เกือบยี่สิบเดือนเนี่ย มันก็ร่วมแสนกว่า
ซึ่งซายบอกมันก็ใช้ไปทุกเดือน มันไม่ได้ให้เป็นเงินก้อนไงใช่ไหมฮะ
ทีนี้จุดแตกหักที่ลุงวินแกไปร้องขอความเป็นธรรมเอาเรื่องไปบอกกับสื่อมวลชนเนี่ย
ก็คือเมื่อช่วงธันวาคมที่ผ่านมาต้นสักกลางเดือนเนี่ย
ซายเขาบอกเขาหนีลุงวินเลยนะเขาแบบทนไม่ไหวแล้วลุงวินตามตื้อจะเจอให้ได้
แล้วคอยจะโอนเงินมาให้โอนเงินก็โอนเงินมาแต่แบบไปตามหาถึงบ้านก็มี
หนีไปทำงานในตัวเมืองอุดรธานี ลุงหวินเนี่ยส่งข้อความมาตามอีกบอกให้กลับบ้านเดี๋ยวลุงจะให้เงิน
ทีนี้จะให้อีกสี่พันแต่ลุงโอนให้สามพันแต่ซายไม่กลับ
ลุงวินก็เลยไปบอกกับสื่อทีนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็วิวาทะกันเรื่อยมา
นี่นะฮะ วันนี้ผมก็เลยได้คุยกับ กับกับน้องทรายนะแล้วก็เพื่อนชื่อน้องตูนนะ ตูนปกติค่ะ ก็มีเพื่อน
แต่ลุงวินแกไม่รับโทรศัพท์อะสิฮะ
ซายบอกอยากเคลียร์ให้ชัดเอาให้ จบ จริงๆเลยอ๋อไป เล่นด้วยกันด้วยใช่ไหมค

ว่ามันยังไม่เข้าข่ายยักยอกทรัพย์
เป็นการให้ด้วยเสน่หา นี่นะฮะ ขณะ เดียวกัน ทรายบอ กว่าสวัสดีทนายรณรงค์ด้วยนะฮะ คือคงต้องเชิญมาเพราะว่า
อยากให้จบจริงแต่ลุงวินเนี่ย ถ้าฟังจากคุยกันเมื่อวาน
คือจบแล้วก็ไม่เอาเงินก็เลยอยาก
มีพยานยืนยันว่าลุงจะเอาแบบนั้นจริง
แล้วจากนี้ไปซายบอกเข็ดแล้ว
เพราะตัวซายเองเนี่ยก็ยอมรับว่าซายก็สงสารเมียลุงวินนะ

แล้วหนูบอกแกตลอดหนูหนูตลอด

หนูไม่ชอบคนแก่หนูเกลียดหนูรังเกียจ

บางครั้งหนูก็ด่าว่าแบบแกชอบพูดเหมือนว่าตัวเองแบบยังเป็นนุ่มอยู่
ด้วย ใช่ไหมลุงวินบอกจ่ายค่าเทอมมีไหมครับจ่ายค่าเทอมให้ ไม่ค่ะ

แล้วเมื่อวานคุยกับลุงวินบอกเงินก็ไม่เอาก็ได้

ส่งข้อความมาทวงเงินสี่พันบาท
ที่ให้ครั้งล่าสุดครับซึ่งซายบอกว่าโอนแค่สามพันเนี่ยครับตกลง
ลุงวินเคยบอกจะฟ้องช่อโกงใช่ไหมทราย

แต่ไปเช็คแล้วยังไม่ได้ไม่ได้ฟ้องอะไรหรอกฟ้องได้ไหม
ยักยอกเนี่ยมันคงไม่เข้าหรอกนะครับมันคงไม่เข้าหรอก

ลุงวินเหรอไหนลองรับสายหน่อย

ครับผมจะโทรมาเบอร์นี้หรือเปล่าครับ

นี่คุณคนที่สามนะครับไม่ใช่ครับ
อันนี้เอาขอขออภัยครับขออภัยครับขออภัยครับ
เอ๊ะนี่ เอ๊ะอันนี้ใช่ใช่เสียงลุงวินไหม
ให้คนอื่นรับค่ะ อ่า
น้องเขาบอกให้คนอื่นรับหรือเปล่านี่นะฮะ
เราก็พยายามติดต่อลุงวินแต่ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
เท่าที่ทราบก็คือลุงวินแกก็อยู่บ้าน
อยู่กับเมียของแกนั่นแหละ

คือณตอนนี้ซายบอกซายจบ
วินก็น่าจะจบเพราะว่าอยู่บ้านตลอดไม่ออกจากบ้านเลย

เป็นรูปที่เคยส่งให้เพื่อที่ลุงวินจะให้โอนเงินให้
แล้วก็เงินเนี่ยไม่เอาคืนนะซายบอก

ซายบอกไม่ให้ละ เอาเอาล่าสุดที่คุยกันเมื่อวาน ค่ะ
คือลุงวินบอกไม่เอาเงินซายบอกขอยึดตรงนั้น
หวังว่าจะจบ ขอให้จบค่ะ ครับ